คุณผู้ชมไปดูความพร้อมความคืบหน้าในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ตอนนี้งานประติมากรรมต่างๆที่เอาไปประดับที่เมรุลอยนั้นแล้วเสร็จแล้วนะครับ
รองศาสตราจารย์นิยมวงศ์พงคำคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยเป็นครั้งสุดท้ายในการก่อสร้างนกหัสดีลิงเทินบุษบกและสัตว์ป่าหิมพานต์สำหรับการใช้งานในงานพระราช ในงานพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

การประดับตกแต่งและการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆโดยขั้นตอนดังกล่าวนี้ใช้เวลาประมาณสิบวันครับ ซึ่งหลังจากติดตั้งนกหัสดีลิงเทินเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการติดตั้งส่วนฐานส่วนบุษบกและก็ธรรมาสน์ทั้งสี่ทิศทันทีจากนั้นจะติดตั้งพญานาคทั้งแปดทิศรวมสิบหกตัวและประดับตกแต่งสัตว์ป่าหิมพานต์ในตำนานทั้งสามสิบสองตัว โดยทั้งหมดนั้นจะติดตั้งครอบเตาเผาตาม

ที่จะอนุญาตให้เฉพาะคนในครอบครัวของหลวงพ่อคูณรวมไปถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายในงานพระราชทานเพลิงเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามขณะนี้เริ่มมีผู้ที่ไม่หวังดีเตรียมจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมแล้วด้วยการพยายามทำเหรียญวัตถุมงคลหรือกระทำการใดๆโดยที่ทางด้านของมหาวิทยาลัยขอนแก่นฐานะผู้ดำเนินงานตามพินัยกรรมนั้นไม่ทราบหรือ
จัดทำขึ้น จึงขอให้คณะลูกศิษย์นั้นรวมไปถึงผู้ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อคูณร่วมกันสอดส่องพฤติกรรมของบุคคลเหล่านี้หากพบให้รีบแจ้งเพื่อเข้าไปตรวจสอบเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นไม่มีนโยบายในการจัดทำของที่ระลึกหรือว่าเหรียญในงานพระราชทานเพลิงศพนอกเหนือจากหนังสือซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการทำเท่านั้นนะครับ